มาดูที่เรื่องของเหตุการณ์ไฟไหม้ทุ่งย่าสวรรณาเมืองไทย
นี่เป็นฉายาเท่านั้นนะคะเป็นฉายาของทุ่งย่าที่เกิดขึ้น
บริเวณเกาะพระทองจังหวัดพังงา
เป็นอีกหนึ่งอันซีนของประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
แต่ว่าตอนนี้เกิดเหตุไฟไหม้วันนี้เข้าสู่วันที่ห้าแล้วนะคะ
ถูกต้องครับตอนนี้เจ้าที่หลายฝ่ายก็ระดมกำลังเข้าไปดับไฟ
ซึ่งเกิดเหตุไฟไหม้ที่บริเวณทุ่งย่าสวรรณาเมืองไทย
ที่อำเภอพบพระนะครับที่บนเกาะพบพระอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาครับ
ตอนนี้ความเสียหายเบื้องต้นประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ไร่
เตรียมขอการสนับสนุนจากทีมฝนหลวง
รวมทั้งการบินเกษตรเข้าให้ความช่วยเหลือด้วยนะครับ
นางกุณธามรินโรจนะสุรสีป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพังงา
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานครับรวมทั้งชาวบ้านในพื้นที่กว่าหนึ่งร้อยนาย
ร่วมกันเข้าไปสกัดไฟไหม้ที่ทุ่งย่าสวรรณาที่ตำบลเกาะพระทอง
อำเภอคุระบุรีนะครับซึ่งตอนนี้ก็ไหม้กินพื้นที่มากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ไร่
ควบคุมสถานการณ์ไฟไหม้เป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับ
เนื่องจากว่าบริเวณดังกล่าวเป็นทุ่งย่าแห้งครับ
ประกอบกับที่เกิดเหตุนั้นไม่มีแหล่งน้ำที่ใช้ในการดับไฟ
และการเดินทางก็เป็นไปอย่างยากลำบากด้วย
นางกุณธามรินบอกว่าไฟไหม้สี่หมู่บ้านของตำบลเกาะพระทองสามารถควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว
แต่ว่ายังคงคุกกลุ่นอยู่หลายจุดเหมือนกันนะครับ
และไฟก็จะลุกไหม้ในช่วงอากาศร้อนเกือบทุกวันครับ
จึงต้องระดมทีมจากภาคส่วนเข้าพื้นที่จุดที่ยังคงคุกกลุ่นอยู่
เพื่อไปดับให้สนิทป้องกันการลุกลามต่อไป
ได้ขอสนับสนุนเฮลิคอปเตอร์จากกรมฝนหลวงและการบินเกษตร
เพื่อเข้าช่วยเคลื่อนย้ายอุปกรณ์ที่ใช้ในการดับไฟป่าด้วย
ส่วนเจ้าหน้าที่จะอยู่ในพื้นที่เฝ้าระวังอีกประมาณหนึ่งวันครับ

จะยกเลิกภารกิจและให้ชาวบ้านเฝ้าระวังสนับสนุนอุปกรณ์การดับไฟ

เนื่องจากว่าเป็นความต้องการของคนในพื้นที่ครับ